วันนี้คนกรุงคงได้สัมผัสอากาศเย็นๆที่เริ่มโชยเข้ามาปกคลุมยามเช้ากันบ้างแล้วนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็มีการคาดการณ์ว่าอากาศนั้นจะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
เย็นมากน้อยแค่ไหนจุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
อย่างที่ได้มีการคาดการณ์นะครับว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่น่าจับตามอง
เพราะว่าอากาศเย็นกับพายุหนึ่งลูกที่มีการก่อตัวแถวบริเวณฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ
ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการช่วยดึงอากาศหนาวลมเย็นจากจีนลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
โดยจากการตรวจสอบอุณหภูมิเนี่ยนะครับก็พบว่า
บริเวณทางตอนบนจะสังเกตว่ามีพื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ลมหนาวจะเข้าจากภาคอีสานแล้วก็มาบริเวณตอนกลางแล้วก็ค่อยเขยิบไปที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิก็จะเริ่มจากอีสานตอนบนก่อน
สังเกตว่าอีสานตอนบนก็จะเริ่มมีอากาศหนาวเย็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบห้าสิบหก องศาครับ
ส่วนบริเวณตอนกลางอย่างกรุงเทพอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ต้น
เหนืออยู่ที่ประมาณ สิบเก้ายี่สิบ องศานะครับ
หลังจากนี้จากการตรวจสอบก็จะพบว่าอากาศเย็นนั้นค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจนรู้สึกได้ทันทีนะครับ
อีสานตอนบนเหลือเพียงแค่สิบต้นเท่านั้น
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางอย่างกรุงเทพก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้ายี่สิบ องศาในตอนเช้านะครับ
เหนืออาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก
ส่วนอุณหภูมิในช่วงบ่ายน่าสนใจนะครับ
จากการตรวจสอบก็จะพบว่าในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนอย่างภาคเหนืออีสานเนี่ยนะครับ
ช่วงประมาณบ่ายสามอุณหภูมิจะไม่ร้อนเหมือนช่วงที่ผ่านมาส่วนกรุงเทพครับ
เช่นเดียวกันตอนบ่ายอาจจะไม่ร้อนมากนะครับ
เพราะว่ามีกระแสลมเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
นี่คือในวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าในช่วงบ่ายสามอุณหภูมิแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ
นั่นหมายความว่าวันสองวันนี้อากาศหนาวค่อนข้างแรงลมค่อนข้างแรงนะครับ
จุดฟืนจุดไฟเพื่อที่จะเพิ่มความอบอุ่นก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ